รูปทรงของงานเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนจะมีรูปแบบรูปทรงง่ายๆไม่ซับซ้อน
ด้วยแรกเริ่มจะมีการปั้นเพื่อการใช้ประโยชน์ในครัวเรือนตามวิถีชีวิตประจำวัน
รูปทรงที่พบเห็นจึงมีลักษณะเป็นของใช้ทั่วไป เช่น โอ่ง ไห กระถางรินน้ำข้าว รอฝนยา
ส่วนลวดลายที่ช่างตกแต่งนั้นก็เป็นลวดลายที่สร้างสรรค์ขึ้นจากวัสดุอุปกรณ์ตามธรรมชาติมีลักษณะเป็นลายเส้น
เช่นลายลูกกลิ้งที่เกิดจากการใช้ไม้ทำให้เกิดเป็นลวดลายโดยใช้วิธีการตีลายให้เกิดเป็นลวดลายประทับกับชิ้นงาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน